แล้วคนร้ายที่เก็บได้ไปกดตังค์ท่านไปหกหมื่นบาท
ท่านก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดซึ่งอยู่ที่หน้าแขวงการทางแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่าไปแล้วไปเจอข้าราชการลักษณะคล้ายคนเมา
โวยวายโวยวายจนกระทั่งต้องเถียงกันแบบนี้แหละฮะ
เพราะข้อมูลผม คนละเรื่องกันรู้เรื่องเลยคุณไม่รู้เรื่อง

ผมเล่าก่อนผู้หญิงที่โดนตบคือใคร
ผู้หญิงที่โดนตบคือภรรยาของข้าราชการ

กำลังไล่นายชัยวัดสังกุลานายกเทศมนตรี เทศบาลตะบลนาด่าน
คือท่านเนี่ยจะไปขอกล้องของแขวงการทางหนองบัวลำพูดูหน่อยดูคนร้ายหน่อย
ข้าราชการคล้ายคนเมาเนี่ยบอกมาทำไมอะนอกเวลาราชการมันเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
กล้องวงจรปิดของแขวงการทางเนี่ยเขาจะลบทุกเจ็ดวันแล้วเมื่อวานไอ้วันเกิดเหตุเนี่ย
มันครบกำหนดที่เขาจะลบพอดีจริงมาประสานไว้ตั้งแต่เวลาราชการแล้ว
นี้ ใช่นะครับนี่แหละครับแล้วท่านมาถึงท่านก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ลองฟังท่านหน่อยฮะ ต้องมาเวลานี้จริง
ผมมาขอตั้งแต่หัวค่ำแล้วกลางวันแล้ว พอดีมันไม่ได้ผมกลับมาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูเป็นหัวหน้า
โวยวายขึ้นมาจะตีจะฆ่าจะตีผู้หญิงจะ แล้วตีเมีย
ผลักเมียล้มลงหัวฟาดพื้น ผมก็เลยวิ่งไปช่วยผมก็เดินไป
ไปประคองขึ้นมา แล้วก็เตะเมียอีก
ผมก็เลยโอ้ยผมพูดอะไรไม่ได้ตอนนั้นผม
เป็นข้าราชการก็จะมาทำแบบนี้ผมว่านะก็น่าจะคุยกันด้วยเหตุด้วยผล
ไม่ให้ผมก็ไม่ว่าแต่ว่าผมที่ผมมา
มาเนี่ยผมมาตั้งแต่หัวค่ำแล้วมันดำไม่เสร็จ
ในเมื่อมันทำไม่เสร็จแล้ว อ่ากล้องมันก็จะลบไปในในวันนี้ประมาณนี้นะครับ
ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตะบลนาด่านท่านบอกเดี๋ยวจะไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมด้วยนะครับ
เพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยทั้งเมาในขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ยังทำร้ายร่างกายเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งครับ